ฝนตกลงมาแล้วตกไปแล้วนกก็ออกหากินสิคะทีนี้

ยางกว่า ห้าร้อย ตัวนะคะ ออกหากินกลางทุ่งนาที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ
ทุ่งนานี้คือทุ่งนาท้ายหมู่บ้านโพหมู่ที่ แปด ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ช่วงนี้มีนกยางโทนใหญ่กว่า ห้าสิบ ตัว
ขออภัยนะคะห้าร้อยตัวฝูงหนึ่งเลยนะคะออกหากินกลางทุ่งนา ครับ
หลังตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีฝนตกลงมาในพื้นที่
มีน้ำท่วมขังอยู่ในทุ่งนาและน้ำท่วมขังนี้ก็จะมีสัตว์มาอยู่
งและสัตว์น้ำหลากชนิดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
กลายเป็นแหล่งอาหารอันโอชะของฝูงนกที่โฉบไปโฉบมากินอาหารทำให้นานี่
นอกจากจะมีสีเขียวสวยแล้ว ก็มีสีขาวแซมไปทั่วบริเวณด้วยนะคะครับ
สำหรับนกยางโทนใหญ่นี่เขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง

ลำตัวขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร สีขาวตลอดทั้งตัวปากยาวและคอยาวค่ะ
ส่วนถิ่นอาศัยนี่เขาอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยอยู่แล้ว
แต่ว่าจะอพยพย้ายถิ่นเพื่อหากินตามสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย
และในช่วงต้นหน้าฝนจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของเขานะคะ
ซึ่งจะอยู่ในแหล่งที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็ไปถ่ายรูปกันได้นะคะ
สวยงามนะคะที่ จังหวัดนครราชสีมา